สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ช่วงนี้ช่วงเช้าเนี่ยบ้านเราฟ้าเปิดนะคะ
แต่ตกเที่ยงไปนะคะคุณผู้ชมมองขึ้นไปบนฟ้าเอาและเริ่มครึมนะคะ
นั่นก็คือเป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากมรสุมฝนประจำฤดูและลมตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะ
จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะคุณผู้ชม
เราไปดูกันที่ภาคเหนือนะคะภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางค่ะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะ
ในขณะที่ภาคตะวันออกนะคะมีฝนตกไม่แพ้กันค่ะ
ตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งก่อนหน้านี้ภาคตะวันออกก็มีฝนตกเยอะแบบนี้มาตลอดนะคะ

ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนยังคงเยอะค่ะ
เยอะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
ตกมากถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
นครและปริมณฑลลืมล่มไม่ได้ค่ะในช่วงนี้เพราะว่าฝนตกกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมคะภาวะโลกร้อนเนี่ยส่งผลกระทบหนักจริงๆค่ะซึ่งล่าสุดนะคะนักวิทยาศาสตร์ออกมาคาดการณ์
ว่าหมีขั้วโลกอาจจะสูญพันธุ์หลังจากนี้ค่ะ
เพราะว่าน้ำแข็งที่ละลายทำให้เจ้าหมีพวกนี้นะคะคุณผู้ชม

ทำให้ไม่สามารถอยู่บนน้ำแข็งได้
จากนี้อาหารของมันก็ลดลงเรื่อย
นำมาถึงข้อสรุปนะคะที่บอกว่า

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ